ส่วนเรื่องนี้ค่ะหลังจากที่สำนักของพระบิดาโจเซฟได้ถูกเปิดเผยขึ้นมา
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงมาร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับแม่ของเขาคุณผู้ชม
เขาบอกแม่ของเขาเสียชีวิตหลังจากที่ไปร่วมพิธีรักษาโรคมะเร็งกับรัฐธินี้ค่ะ
นี่เป็นข้อความแชทนะคะของผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปีขอความช่วยเหลือไปที่เพจของหมอปลา
ในเนื้อหาระบุบอกว่าแม่ของเขาถูกชักชวนไปที่ลัทธินี้มีคนพาไป
จนกระทั่งแม่เสียชีวิตลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
นักข่าววันนี้ก็เลยตามเรื่องนี้ไปพบกับคุณกอล์ฟนะคะคุณกอล์ฟเป็นนามสมมุติ
ซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตคนที่ร้องเรียนนี่แหละค่ะ
เขาเล่าบอกว่าแม่เขาอายุห้าสิบสามปีป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม
ไปรักษาไปผ่าตัดเต้านมออกแต่แผลยังไม่หาย

ผู้หญิงคนนี้ชักชวนแม่ให้ไปที่สำนักของนายทวีเมื่อปี
ห้าเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากนั้นนะคะแม่ไปที่สำนักนี้บ่อยขึ้น
จนกระทั่งสามมีนาคมปีสองพันห้าร้อย
พบว่าแม่มีแผลที่หน้าอกมีเลือดไหลตลอดเลยค่ะ
แต่แม่เนี่ยเอาดินชะโลมที่หน้าอก
โดยบอกว่าเป็นรูปแบบการรักษาของพระบิดา
แม่ทำแบบนี้จนแผลติดเชื้อในเวลาต่อมาค่ะ
และวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อย
แม่เสียชีวิตที่สำนักนั้นนะคะ
เมื่อพอเขาจะเข้ารับศพ
แม่ก็ถูกเจ้าสำนักขัดขวาง
อ้างว่าต้องเอาศพไว้ที่สำนักเพื่อไปสวรรค์
ก็สุดท้ายยังไงก็ไม่รู้ว่าได้นำศพกลับมาที่บ้าน

ว่ามาจากการติดเชื้อแผลที่หน้าอก

มาให้แม่พอกเพื่อรักษาให้แผลหายค่ะ
ผมก็ไม่เชื่อผมก็บอกว่าแม่รักษาผิดวิธี

แต่แม่ก็ไม่เชื่อแล้วเห็นที่กลับมาก็คือ

มาพอกตรงที่แผลที่เลือดยังช้ำเลือดช้ำหนอง

แต่เขาก็อ้างว่าแม่คุยไม่ได้แม่ไม่ไหว
แล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่า โทรศัพท์แม่ไม่ดี
แล้วอยู่ดีก็กลายเป็นติดต่อไม่ได้อีกต่อไปเลย
เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมให้แม่นะคะ
สำหรับผู้หญิงที่พาแม่ไปร่วมสำนักนี้ค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวก็ไปตรวจสอบไปหาจนเจอตัวนะคะ
แล้วเธอเผยข้อมูลแต่ว่าไม่ได้ให้บันทึกภาพ
เธอบอกว่าชวนผู้ตายไปที่สำนักเพราะเห็นว่าแผลผ่าตัดไม่หาย
แต่เธอยืนยันบอกเธอไม่รู้กระบวนการรักษา
ผู้ตายเนี่ยยังเป็นคนที่โทรมาเรียกร้องให้เธอ
พาไปที่สำนักก่อนวินาทีสุดท้ายของชีวิตด้วย

นี่ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ

นักกฎหมายชื่อดังเรื่องนี้มันเป็นยังไง
เรื่องถึงการกระทำที่อ้างว่ารักษาโรค
จนมีผู้เสียชีวิตมันเข้าข่ายความผิด
กรณีไหนบ้างหรือเปล่านะคะไปฟังคำตอบจากทนายเจมส์ค่ะ
ไม่ได้มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะครับ แล้วก็ไปลงมือผ่าตัดเขานะครับ อันนี้มันคือการ พอลงมือผ่าตัดเขาปุ๊บเนี่ยนะครับ เจตนาว่าจะฆ่า
เนี่ยค่ะแต่ว่าคดีนี้ก็ยังไม่ขาดอายุความ
ทนายเจมส์ได้แนะนำให้ครอบครัวผู้เสียหาย
ไปเดินหน้าพิสูจน์หาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ได้ต่อไปค่ะ
ปิดตำนานแล้วนะยี่สิบปีสำนักพระบิดาเนี่ยฮะ

ตอนนี้เนี่ยอบตเขาเข้าไปปักป้ายเบอร์เลอร์เลย
ครับป้ายที่ว่าตอนนี้เป็นสำนักร้างไปแล้ว

ประสุทธิ์จังหวัดมาดูแลจัดการอยู่
เจ้าหน้าที่นำป้ายคำสั่งอบตดงกลางครับไปติดตั้งที่สำนักพระบิดา
ของนายทวีหนันลานะครับเนี่ยฮะคนนี้ชื่อจริงนามสกุลจริงของพระบิดาเขา
คือกำหนดเป็นพื้นที่ห่วงห้ามห้ามเข้าห้ามออก
เนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ครับทำเป็นเป็นทำเลเลี้ยงสัตว์
บ้านกุฎแคนตะบนดงกลางอำเภอคอนศาล
ไปเจอการสร้างกระท่อมเป็นที่พักยี่สิบสองหลังแล้วก็มีศพเอามาเก็บไว้สิบเอ็ดศพ
อาศัยอำนาจอะไรบ้างล่ะตามพรกรฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อ
ประกอบกับคำสั่งจังหวัดชายภูมิเรื่องมาตรการป้องกันและควบคุมการ
แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อบต.ดงกลางจึงประกาศให้ห้ามเป็นพื้นที่เข้าออกครับ
หากผู้ใดฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดี ลูกศิษย์ส่วนใหญ่จริงๆก็ขนของไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
คุณผู้ชมครับทำให้วันนี้เนี่ยสำนักของพระบิดาอยู่ในสภาพนี้ครับนะฮะ ร้างเกือบร้าง
แล้วล่ะนะครับแล้วก็มีเศษขยะสิ่งสกปรกกระจัดกระจายอยู่ไม่ว่าจะเป็นในกระท่อมหลังใหญ่แล้วก็กระท่อมหลังเล็กนะครับส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ
เจ้าหน้าที่อบตดงกลางเข้ามาประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงในสำนักนะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันขนย้ายสิ่งของ
พบว่ายังมีลูกศิษย์เหลืออีกประมาณ สองสาม คน
นางศรีสมัยโชธวนิชประสุทธิ์จังหวัดชายภูมิครับ
ท่านก็ส่งเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ไปร่วมตรวจสอบ
พบว่าลูกศิษย์เนี่ยเอาสัตว์มาเลี้ยงไว้นะครับเพื่อใช้เป็นอาหาร
แล้วก็เลี้ยงขายหลายชนิดประกอบด้วย
วัวสิบเอ็ดตัวควายห้าตัวกวางพันรูซ่าสิบห้าตัว
ไก่ไข่ประมาณสามสิบห้าตัวได้ไก่พื้นเมืองไก่งวงอีกจำนวนนึง
เป็ดเทศสิบเจ็ดตัวสุนัขแปดสิบตัวครับ
แล้วก็แมว ยี่สิบถึงยี่สิบแปด ตัวประมาณนี้นะ
แล้วก็อีกวาน่าหนึ่งตัวแล้วก็มีหนูตะเภายี่สิบสี่ตัวด้วย
เบื้องต้นนะครับเอาฟางอัดแห้งให้วัวควายกินก่อน
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะแจ้งเจ้าของวัวควายบอก
ถ้าจะเอากลับไปเลี้ยงมีหลักฐานมาก็เอากลับไปนะครับ
ส่วนกวางพันรูซ่าเนี่ยจะประสานสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ
จังหวัดชายภูมิครับเข้ามารับไป
ส่วนหมาแมวเราทำไงต้องทำหมันก่อน
ทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้าให้ทุกตัว
ส่วนเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับไปตรวจพบการแปรรูปไม้ห่วงห้าม
เป็นไม้พยุงสี่สิบท่อนนะฮะไม้รังสิบเอ็ดท่อน
กองอยู่ในป่าในพื้นที่ตั้งสำนักนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้จึงแจ้งข้อกล่าวหากับพระบิดาหรือนายทวีด้วยเพิ่มเติมสองข้อหาฐาน
ทำไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็มีไม้ท่อนห่วงห้ามไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วพระบิดาเจอยังเนี่ย มีใครเจอหรือยัง อา อยู่ไหนคะ?
ยังครับคุณผู้ชมฮะยังไม่มีใครเจอ
นายทองทิพย์น้องชายของพระปีดาที่อยู่ที่ขอนแก่น
ยืนยันว่าไม่ได้เจอกันเลยหลังจากได้ประกันตัวก็ไม่รู้ว่าลูกศิษย์คนไหนพาไป
หรือไปอยู่ในป่าในถ้ำตามนิสัยของฤษี
เพราะว่าพี่ของเขาเนี่ยพระบิดาเนี่ยเขาบอกเขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวนะครับ
เรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ผมว่าโลก
ส่วนประเด็นของหมอปลา นะฮะเห็นว่าไม่มีทักษะนะครับ
ที่จะบุกเข้าไปควรตรวจสอบก่อนว่ามีใครอยู่ในสำนักบ้าง
ควรจะให้ความเป็นธรรมไม่ใช่มุ่งแต่จะเอาชนะอย่างเดียวครับลองฟังดูครับ

มันต้องไป เช็คก่อนว่ามีผู้หญิงผู้ชายไหมสองหนึ่ง ตรวจเข้าไปสิ

นี่เดินมั่วก็ไปหมอปลาพาไปไหนไปเข้ารัวไปด้วยกับมันทั้งนั้น

ตามแต่หมอปลาอย่างเดียว เออตามแต่หมอปลาเดียว

ชูนิ้วกลางให้กับยาลำไยโอ้ผมบอกว่ามันติ๊งต้อง ชอบแต่ความรุนแรง ก็ยังเป็นประเด็น
กับหมอปลาอยู่นะคะน้องชายของพระบิดาโจเซฟค่ะ
แต่ว่าผลพวงจากการที่เมื่อวานนี้เขาไปตรวจค้นตรวจค้นสำนักแห่งนี้ค่ะ
แล้วเข้าไปถึงข้างในไปเจอบ่อน้ำไปเจอที่ผลิตผลิตภัณฑ์ต่าง
ที่สำนักแห่งนี้ทำขายไม่ว่าจะเป็นปลาร้าน้ำพริก
เกลียบปลาคุณผู้ชมพาไปดูไปเจอแหล่งผลิตนะคะ ครับ
พอไปเห็นแหล่งผลิตที่มาของอาหารเหล่านี้
ไปต้องไปสำรวจผลิตภัณฑ์ของตัวเองปลาร้าน้ำพริกข้าวเกลียบปลา
โลโก้เดียวกันกับที่นี่หรือเปล่า เนี่ยค่ะ
เพราะว่าที่เขาไปตรวจดูโดยสำนักสาธารณสุขชายภูมิที่ไปดูค่ะ
ตอนที่เขาไปดูขนมแผงต่างนะคะน้ำพริกข้าวเกลียบ
คือมันมีทั้งหนอนมีทั้งราในที่ผลิตนะคะ
ออกมาโพสต์คลิป ถือกระปุกน้ำพริกปลาร้าแมงดา
ซึ่งปรากฏว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกันกับน้ำพริกของพระบิดา
เจ้าของคลิปคลิปนี้เขาบอกเขากินแล้ว
เขากินไปแล้วก่อนที่ข่าวนี้จะออก

โอ้โหเนี่ยค่ะคือคนในโลกออนไลน์
คือเป็นเราเราเข้าใจเลยนะ

ทำไมโลโก้มันคุ้นต้องมาเช็ค
แล้วมันใช่จริงด้วยแล้วเรากินไปแล้ว

ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายหลากหลายเลยค่ะ

น่าจะนัวแล้วครับจะจะหมดอยู่แล้วฮะกระปุกนี้ ค่ะ น่ะ
เนี่ยนะคะอะไรนะคะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อสายตา
เนี่ยค่ะกินกัน สามสี่ คน
จุดเป็นแถวอร่อยถูกลิ้นอ่า

แต่เข้าใจเลยคนที่ซื้อไปทาน
พอมาเห็นแหล่งผลิตอยู่ในสภาพแบบนี้

ผู้สื่อข่าวของเราโทรไปถามค่ะ
คือเธอบอกเธอเห็นข่าวช็อกเลย
โลโก้มันคุ้นภาวนาขอให้อย่าใช่อย่าใช่
ปรากฏมันใช่แล้วเธอเพิ่งกินเข้าไป

วันนั้นหนูไม่ได้กินเยอะค่ะ ใช่ อ๋อค่ะ

รสชาติมันก็เป็นรสชาติแบบปกติ
ทั่วไปไหมคะ หรือว่า ใช่ค่ะมันเป็นแบบแต่กลิ่นแมงดาแต่
ความเห็นใจคุณเฟรมเลยค่ะ

เพราะว่าเราเห็นแหล่งผลิตแล้วมันไม่ถูกสุขอนามัยจริงๆค่ะ